ไปติดตามเรื่องราวดีที่น่าชื่นชมนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าคนหนึ่งได้กระโดดลงไปในคลองแสนแสบ
เพื่อช่วยเหลือผู้โดยสารหญิงที่พลัดตกจากเรือโดยสาร
โดยไม่คำนึงถึงชีวิตของตัวเองนะครับ
แล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้โดยสารขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ภาพนาทีชีวิตที่เจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่ากำลังช่วยเหลือหญิงคนหนึ่งที่ตกจากเรือโดยสารลงไปในคลองแสนแสบ ภาพเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกและเผยแพร่โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ โดยหญิงคนดังกล่าวตกจากเรือลงไปในคลองแสนแสบ ขณะกำลังลงเรือที่ท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิ ระหว่างนั้นมีเจ้าหน้าที่เห็นเหตุการณ์รีบกระโดดลง
พื่อช่วยเหลือ รวมทั้งประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ต่างเข้าไปช่วยเหลือกัน จนสามารถนำตัวขึ้นมาจากน้ำได้อย่างปลอดภัย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
ฮีโร่ช่วยหญิงตกน้ำคือนายนรงฤทธิคิดเหมาะ
อายุ สี่สิบ ปี เป็นเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า
นายนรงฤทธิ์เล่าย้อนนาทีขณะเกิดเหตุว่า
จากปกติจะประจำอยู่ที่ท่าเรือมหาดไทย
ช่วงเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา โดยหญิงคนดังกล่าว
เธอได้โดยสารเรือมาจากท่าเรือประตูน้ำ
มุ่งหน้าไปทางท่าวัดสิบนเรือง
จังหวะที่เรือกำลังจะเข้าจอดเทียบท่า
ผู้โดยสารต่างก็มายืนออกันบริเวณทางขึ้นลง
ขณะนั้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทันได้ผูกเชือกกับโป๊ะให้เรียบร้อยดี

อีกทั้งส่วนท้ายเรือยังลอยห่างออกไปจากท่าเทียบเรือ
นายนรงฤทธิ์จึงประกาศเตือนผ่านทรโขงแล้วให้ระวัง
แต่ผู้โดยสารกลับพากันก้าวขึ้นฝั่งจึงทำให้เธอพลัดตกน้ำ
เมื่อเห็นว่ามีคนตกน้ำจึงรีบกระโดดลงไปช่วยเหลือทันที
นาทีนั้นนายนรงฤทธิ์คิดเพียงว่า
ต้องช่วยเหลือผู้โดยสารให้รอดชีวิตอย่างปลอดภัยโดยเร็วที่สุด
ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีที่ปฏิบัติหน้าที่นี้
เขารู้สึกภาคภูมิใจกับอาชีพนี้มาก คือตอนนั้นมันเป็นสัญชาตญาณของเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าครับ คือทุกคนต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ผู้โดยสารปลอดภัยมากที่สุดและรวดเร็วที่สุด เพื่อไม่ให้ผู้โดยสารเกิดอุบัติเหตุ อย่างใดอย่างหนึ่งได้ ความรู้สึกของเราสัญชาตญาณของทุกคนครับคือเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐของกรมเจ้าท่าเนี่ยทุกคนมีหน้าที่ต้องปฏิบัติเหมือนกันหมดครับทุกคนต้องฝึก
การช่วยเหลือมาผมเนี่ยผ่านการฝึกมาเร็วนี้ครั้งล่าสุดครับประมาณ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ได้ไปฝึกการช่วยเหลือคนช่วยเหลือคนตกน้ำ
คือเราต้องรวดเร็วและช่วยเหลือให้เขาได้

แต่จังหวะนั้นคือชีวิตเพื่อนมนุษย์ทุกคน
ก็สำคัญเหมือนกันครับต้องช่วยเหลือ
เราเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไปก่อนครับ

ข้อควรปฏิบัติขณะขึ้นลงเรือ
ไม่ควรใช้โทรศัพท์มือถือ
ส่วนสัมภาระก็ไม่ควรพกมาจนพรุงพลังหรือมากเกินไป
หากมีเด็กเล็กควรดูแลอย่างใกล้ชิด
ยิ่งช่วงเวลาตอนขึ้นลงเรือ
ก็ควรรอให้เรือนั้นจอดเทียบท่าให้นิ่งสนิท

และฟังคำประกาศเตือนจากเจ้าหน้าที่
ประจำท่าเรือด้วยเพื่อความปลอดภัย
กฤษณะภูมิรินถ่ายภาพ
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน